ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับ
มันเป็นอุปกรณ์หลายสิ่งหลายอย่างรวมทั้งตุ๊กตายาง ค่ะ
ในบ้านเราเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งของที่กฎหมายนี่คือ
ห้ามนำเข้าห้ามจำหน่าย

แต่ตำรวจบอกว่าคนที่ครอบครองก็ถือว่าไม่ได้มีความผิดนะ
เพียงแต่ว่าถ้าจะเอาความผิดคือต้องไล่ไปถึงคนขาย
ท่านผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบสี่ปีแล้ว

ภรรยาเขาทิ้งเขาไปแต่เขามีลูกที่ต้องดูแล
เขาตัดสินใจแล้วเขาบอกว่าเขาไปได้ตุ๊กตายางมาตัวหนึ่ง

ดีกว่าจะไปมีคนใหม่มาอยู่ที่บ้านเดี๋ยวมีปัญหาระหว่างแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงอีก ค่ะ
ไปมีปัญหาทางสังคมเรื่องข่มขืนเรื่องอะไร
ตัดสินใจอยู่กับตุ๊กตายางดีกว่าไปดูนะฮะ เอาผู้เฒ่า คนนี้ไป เก็บเอาไว้พิจารณา
โปรดเมตตา มารักคนหัวใจเหี่ยว อ่าคุณพี่
ข้างเขาเนี่ยคือน้องเพลง น้องเพลงคือตุ๊กตายาง

ปีนะครับอยู่ที่นนทบุรีนะครับทุกผู้ชมครับคือพี่คิมเนี่ยโด่งดังทางโลก
ออนไลน์เพราะว่าแกอัดคลิปแกโพสต์แกเปิดเผยเรื่องราวของตัวเอง
ครับทุกผู้ชมครับนี่ฮะผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปคุยด้วยหน่อยนะครับ
ว่าเออมันยังไงกันพี่พี่คิมเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ฮะ
อยู่กินกับน้องเพลงมาสี่ปีแล้วก็คือได้ตุ๊กตายางตัวนี้มาสี่ปีแล้ว
คือพี่คิมบอกไม่รู้ใครจะคิดยังไงนะแต่เอาเป็นว่าผมเนี่ย
คบกันแบบผัวเมียจริงอยู่กันแบบผัวเมียจริงอยู่กับตุ๊กตายาง
ก่อนหน้านี้มีครอบครัวนะมีภรรยามีลูกสาวด้วยกันสองคน
หลังจากนั้นภรรยาได้แยกทางไปไปมีครอบครัวใหม่
คิมบอกผมนี่เข็ดกับความรักมากไม่อยากมีคนใหม่ด้วย
กลัวว่าถ้ามีแฟนใหม่เอาแฟนเข้าบ้านเดี๋ยวมีปัญหากับลูก
กลายเป็นปัญหาลูกเลี้ยงกับแม่เลี้ยงอีก เมื่อ สามสี่ปีก่อนมันมีเหตุบังเอิญ
คิมบอกผมไปร้านขายสินค้าที่เป็นของญี่ปุ่นสินค้าญี่ปุ่นมือสอง
แล้วไปเจอตุ๊กตายางตัวนี้ซึ่งไม่ได้เป็นมือสองนะฮะ
เป็นตุ๊กตายางมือหนึ่ง มันติดมากับตู้คอนเทนเนอร์ อ่านี่ฮะลักษณะเหมือนคนทุกอย่าง
สูงประมาณร้อยหกสิบเซนติเมตรน้ำหนักประมาณเจ็ดสิบกิโลกรัม นะมันหลุดมากับตู้คอนเทนเนอร์
แล้วร้านนั้นเขาก็รับของมาเยอะแล้วมันก็พ่วงมาด้วยตัดสินใจซื้อมาราคาสามหมื่นกว่าบาท
ถามว่าทำไมถึงซื้อมา พี่คิมบอกว่าแน่นอนผมไม่อยากมีปัญหาครอบครัว ค่ะ
เรื่องแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยง ไอ้คันที่ว่าผู้ชายใช่ไหมอายุเพิ่งห้าสิบสี่ กำลังวังชาเรี่ยวแรง
ยังดียังเตะปี๊บดัง คือถ้าเกิดว่าไม่มีใครบางทีเดี๋ยวเกิดอ้าวมันไปมีปัญหาอย่างอื่น
วุ่นวายอีก จะไปท่องไปเที่ยวไปซื้อบริการมันก็ไม่ถูกต้องไหนจะเปลืองเงินเปลืองทอง
ตัดสินใจซื้อมาเลยฮะแล้วก็มาอยู่ด้วยกันแบบนี้เลยเอาน้องเพลงเข้ามาอยู่ในบ้าน
ตั้งชื่อให้ดูแลอย่างดี ซื้อวิกผมซื้อเสื้อผ้ามาใส่ให้ นี่ นั่งคุยกัน

ก็ดูสภาพอย่างนี้ดูหน้าตาอย่างนี้จะเบอร์ลงได้ไหม

ถ้าบ่นก็ตัวใครตัวมันแล้วครับ

ดีกว่าเราไปจ่ายจ่ายเงินข้างนอกอะเนาะ

ใช่ที่ว่าไปเป็นชู้เขา เป็นกิ๊กเขา ไปเที่ยว

เดี๋ยวปัญหาสังคมก็มาอีก
คือเรื่องนี้เนี่ยถ้าจะมุมมองในแง่มุมของสังคมเนี่ย
มันเคยมีการถกเถียงหรือการพูดกันว่า
เรื่องของเซ็กทอยในเมืองไทยมันควรจะถูกกฎหมายหรือไม่ถูกกฎหมาย

แต่บังเอิญพี่คิมเขาได้มาครอบครองแล้วนะครับ
ซึ่งตำรวจบอกไอ้การครอบครองก็ครอบครองไป
ถ้าจะไล่จริงก็ต้องไปไล่หาของนู่นนะฮะ
คนเอาเข้ามาหรือว่าคนจำหน่ายเนี่ยนะครับ
คิมบอกว่าก็อยู่กับน้องเพลงมา
กลับจากทำงานมาก็พูดก็คุยกับเขานี่แหละ
เขาจะพูดคุยไม่ได้เป็นตุ๊กตายางนะ
แต่ก็มีความสุขอะมันก็แก้เหงาได้นะครับ
ไม่ชูชี้ไม่ขี้บน ไม่นอนกรน
นี่เสื้อผ้าต่างนานานะฮะ
ที่สำคัญก็คือลูกทราบดี
และลูกก็เข้าใจอันนี้พี่คิมเขาบอก
เขาก็เลยโพสต์เพื่อเปิดเผยเรื่องราวของตัวเอง
ก็เคยมีข่าวในลักษณะคล้ายกันแบบนี้ในต่างประเทศอยู่บ่อยเหมือนกันนะคะ

ซึ่งของเขาถูกกฎหมายใช่ไหมฮะ